ความคืบหน้านะครับผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบเจ็ดปีเมาอย่างหนักนะฮะ
เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยสูงถึงสองร้อยสี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะฮะ
คือเมาแล้วขับรถกระบะไปชนคนดูหนังกลางแปลงที่หน้าวัดในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
เสียชีวิต แปด คน เจ็บ หก คน มีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เสียหายทั้งสิ้น สิบห้า คัน
ล่าสุดนั้นได้ส่งไปฝากขังต่อศาลแล้วนะครับ ทางตำรวจสภไพรบึงที่ศรีสะเกษครับ
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์คนขับกระบะชื่อนายเกียรติศักดิ์เที่ยงตรงอายุสามสิบเจ็ดปีครับ
เนี่ยตามลูกศรสีแดงเนี่ยนะฮะรถคนที่ก่อเหตุนะครับ
ปรากฏว่าแอลกอฮอล์สูงถึง สองร้อยสี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับเกินกว่ากฎหมายกำหนด
ก็ตั้งข้อหาขับรถประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
ขับขี่รถขณะเมาสุรานะครับล่าสุดนั้นนำตัวคนขับครับ
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมคือบอกว่า
ดื่มเหล้ามานะดื่มจนเมาหนักเลยครับ
ในงานกระถิ่นที่ศรีสะเกดนี่แหละแล้วก็ขับรถกระบะมาด้วยความเร็วครับ
มุ่งหน้าตัวเมืองแต่ว่าระหว่างทางครับ
ก่อนที่จะเกิดเหตุนั้นเกิดวูบหลับ
รถก็เลยเสียหลักแหกโค้งนะครับพลิกคว่ำไปชนกับรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์
ที่ชาวบ้านเขาก็จับกลุ่มกันดูหนังกลางแปลงอยู่ข้างถนนนะครับ
ในพื้นที่เขาบอกว่าอยู่ที่หน้าวัดสำโรงพลันในอำเภอไพรบึง
จังหวัดศรีสะเกษนะครับช่วงห้าทุ่มของวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมา
ก็คือวันเสาร์เจ้าตัวก็อยู่ในอาการคือเศร้าโศกเสียใจนะฮะ
กับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับ
เรารู้สึกยังไงที่แบบว่าทำเกิดเหตุขึ้นแล้วเนี่ย
มีคนเสียชีวิตตั้งแปดคนเนาะแล้วก็บาดเจ็บอีกหลายราย
เรารู้สึกยังไง เสียใจเนาะ เสียใจครับ
ถ้าเราพูดกับเขาได้ทั้งทั้งคนเสียชีวิตแล้วก็ญาติของคนเสียชีวิตเนี่ย

มีอะไรอยากจะพูดกับ ถ้าพูดกับผู้เสียชีวิตได้เราจะพูดว่ายังไง
ขอโทษครับ ผม เนาะ ผมขอโทษครับ อ๋อขอโทษเนาะ
คุณผู้ชมครับมีคุณนัทสุดาจันวิจิตรนะครับ
อายุ สี่สิบสาม ปีเป็นลูกสาวของหนึ่งในผู้เสียชีวิต
คือในเยือนจันวิจิตรอายุหกสิบหกปีนะครับ
ทางคุณณัฐสุดานั้นมาพบพนักงานสอบสวนครับในการให้ปากคำเขาก็บอกว่า
ทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับญาติเนี่ยโทรมาบอกว่าพ่อประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะครับ
ก็เลยรีบกลับบ้านในทันทีนะฮะเรื่องของคดีก็ ก็ปล่อยให้เป็นไปตามนะฮะกฎหมายนะครับ
ส่วนการเยียวยาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตในเบื้องต้นครับ
คุณสุพรรณีบุญเอก อายุสามสิบเก้าปีนะครับ
ภรรยาของคนขับรถกระบะนั้น มีการเอาเงินมามอบให้กับทางคุณณสุดา
หนึ่งหมื่นบาทครับซึ่งนายเกียรติศักดิ์ก็
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นะครับนั่งลงกับพื้น
แล้วก็มีการส่งมอบเงินให้กับคุณณสุดา ค่ะ
เป็นค่าทำศพนะครับก่อนจะก้มลงกราบครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้คนเจ็บเนี่ยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีสะเกษ
ห้าคนนะครับ มีอาการสาหัสเนี่ยหลายเคสเหมือนกันนะครับ
บางเคสนั้นต้องผ่าตัดสมอง นะครับเพราะว่ามีเลือดออกในสมองนะครับ
ขณะที่ศพผู้เสียชีวิตทั้งแปดศพครับญาติได้นำกลับไปบำเพ็ญกุศลหมดแล้วนะครับ
ขณะนี้พนักงานสอบสวนยังไม่ให้ประกันตัวครับนายเกียรติศักดิ์นั้น
เจ้าหน้าที่นำตัวไปฝากขังต่อศาล ซึ่งญาติก็จะตามไปยื่นขอประกันตัวต่อไป ค่ะ
นะครับแปดศพนะที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับ
หนึ่งคนเมานะใช่สองร้อยสี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์สูงมากทีเดียวนะคุณกายจากเมาแล้วขับครับ